สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สุดสัปดาห์นี้ใครวางแผนจะเดินทางไปท่องเที่ยวภาคเหนือและภาคอีสาน
ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักด้วยนะคะ
ส่วนภาคอื่นฝนค่อนข้างน้อยค่ะ
เหนือและภาคอีสานฝนยังเยอะกว่าภาคอื่น
เพราะว่าช่วงนี้ร่องฝนยังคงพาดผ่านทางตอนบนของประเทศ
จึงทำให้ฝนค่อนข้างเยอะมากถึงร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
ดังนั้นพื้นที่รุ่มต่ำพื้นที่ทางน้ำไหลผ่าน
พื้นที่ลาดเชิงเขาระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มเอาไว้ด้วยนะคะ
ส่วนภาคอื่นฝนน้อยหรือว่าฟ้าครึ้มตลอดทั้งวัน
เนื่องจากลมมรสุมฝนประจำฤดูยังคงพาดผ่านนั่นเองค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
ช่วงนี้ฝนลงมาดับร้อนอุณหภูมิไม่ร้อนจัดจนเกินไป
อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
แต่ถ้าจุดที่ไม่มีฝนอากาศร้อนอบอ้าว
อาจจะรู้สึกได้ถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ตกสองช่วงค่ะบ่ายถึงค่ำและดึกถึงเช้าค่ะ
ช่วงนี้ขอเตือนพี่น้องในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสมเสี่ยงที่จะเกิดภัยธรรมชาติได้นะคะ